ไปดูจระเข้อาบแดดกันหน่อยดีไหม คือหลายๆคนเนี่ยเด็กหลายคนชื่นชอบจระเข้นะ ดีค่ะ
แล้วก็ที่ปราจีนบุรีเนี่ยชาวบ้านก็เห็นจราเข้มันขึ้นมาอาบแดด

อยู่ในพื้นที่บ้านคน อยู่ตรงศาลเจ้านะคะมันก็น่ากลัว
ชาวบ้านเขารู้สึกว่าอาบแดดตรงนี้น่าจะไม่เหมาะมั้งเจ้าเข้

ล่าสุดนี่เจอตัวแล้วจ้า

มันก็ต้องไปซุกอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งไหมล่ะ

เจ้าหน้าที่เขาต้องไปไล่ตามหาตามคุยกันจนจับตัวได้เนี่ยค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบรามประมงน้ำจืด
จับไอ้เข้ตัวใหญ่ตัวนี้ได้แล้วจ้า
หลังชาวบ้านไปเจอโอ้โหพี่ครับ
ผมเจอพี่เข้ตัวเบอร์เรอนอนอาบแดดอยู่ที่โนนจอมปลวกสารเจ้า
ข้างปั๊มน้ำมันตราดาว
ที่กบินบุรีปราจีนบุรีพี่ช่วยมาจับหน่อยเถอะครับ
เพราะผมไม่รู้มันจะไปอาบแดดที่ไหนต่อ
ชาวบ้านเขาก็แบบพยายามสอดส่อง
นะเจ้าหน้าที่ก็มาสอดส่องดูส่องฟงส่องไฟตอนกลางคืนลงไปกลางหนองน้ำ
ส่องลงไปปุ๊บเจอดวงตาจราเข้ตัวนี้

ขาหน้าขาหลังโดนไพร่หลังเหมือนแบบคัดหลังเอาไว้ยกมือไห้เล่นโย
น้องผิดอะไร น้องก็แค่ขึ้นมาอาบแดดเท่านั้นเอง
คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะเขาต้องใช้ไฟฟ้าแห่ลงไป
เพื่อช็อตมันนิดนึงก่อนให้มันอ่อนเพลีย
เพราะตัวมันใหญ่อะค่ะเพราะถ้าลงไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยมันกัดเอาอะค่ะ
พอมันอ่อนเพลียปุ๊บถึงจะกระโดดลงน้ำไปอุ้มไอ้เข้ขึ้นเรือ
แล้วก็นำขึ้นมาปฐมพยาบาลมันก่อนด้วยนะ
ใช้เทปกาวมัดปากเอาเชือกมัดตีนสี่ข้าง
อันนี้เขาเขียนมานะมัดตีนสี่ข้างจริงเพื่อความปลอดภัย
ปรากฏว่าจราเข้ตัวนี้มีแผลที่ปลายหางด้วยนะคะ
เป็นจราเข้เพศเมียอายุประมาณสองปียาวประมาณสองเมตร
หนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม

ประชาชนเขาก็มาถ่ายรูปกันเยอะนะคะ
แล้วก็ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติไป

ใครที่ไปเจอจราเข้หลุดจราเข้หลงเนี่ย
อย่าเอามาเลี้ยงนะคะจะด้วยความหวังดีหรืออะไรก็ตาม
มันเป็นสัตว์คุ้มครองถ้าคุณเอามาเลี้ยงคุณผิดกฎหมาย

อันนี้อันนี้หนึ่งแล้วนะแล้วก็อันตรายด้วย